คุณผู้ชมครับทนายเดชาวันนี้พานักข่าวผู้หญิงสายบันเทิง

ถูกออกหมายจับโดยไม่รู้ตัวครับ
ถูกออกหมายจับโดยไม่รู้ตัว
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปร้องเรียน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกระทรวงยุติธรรม
ว่าทำไมออกหมายจับโดยไม่มีหมายเรียก
ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับ
เป็นทนายความแล้วก็นางสาวทิพยาพรชาดีกร
หรือว่าคุณหมิวเป็นนักข่าวสายบันเทิง
ไปมอบตัวกับตำรวจสพพระประแดงครับกรณีที่ถูก
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม
ช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท

เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ

เมื่อวานนี้จากการนำเสนอข่าวฮะ
จึงเกิดข้อสงสัยว่าเหตุใดออกหมายจับ

ทั้งที่เขากับนักข่าวก็มีที่อยู่ชัดเจน
แล้วข้องใจว่าทำไมบางสื่อถึงได้ภาพ

ก่อนผู้ถูกกล่าวหาจะรู้ซะอีกว่าตัวเนี่ยถูกออกหมายจับ
ตำรวจต้องชี้แจงว่าอันนี้ประจานกันหรือเปล่าฮะ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กคุณไปแจ้งความจับเขา

โดยอาศัยตำรวจบางคนเป็นเครื่องมือ

เรื่อง เรื่องหมินประมาทนี่ว่าไป
แต่การที่จะไปยื่นคำร้องออกหมายจับนักข่าวอันนี้ผมไม่เห็นด้วย
ผมถือว่าเป็นเรื่องที่บัดซบที่สุดในประเทศ
ประเทศเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
นักข่าวเนี่ยคือปากคือเสียงของประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องแบบบัดซบอุบาทที่สุด
อันนี้ผมจะไม่ยอมผมจะดำเนินการต่อ
ขณะที่นางสาวทิพยาพรเนี่ยเธอยืนยันว่า
ที่ทำรายการไม่ได้สัมภาษณ์พาดพิงผู้เสียหายนะ
ส่วนเนื้อหารายละเอียดการแจ้งความนั้น

ยอมรับว่างงงงว่าถูกออกหมายจับ
แล้วก็มองว่าการดำเนินคดีเนี่ย
ควรจะมีขั้นตอนมากกว่านี้ไหม
ไม่ได้พาดพิงถึงพี่อัดหรือว่าผู้เสียหายเลยอะค่ะ
มันเป็นคำถามที่ตอนนั้นที่เป็นคดีดัง
ของคุณแตงโมแล้วก็คุณแม่แค่นั้นเลย
ไม่ได้พาดพิงถึงพี่อัดเลย
ไม่ได้มีค่ะแล้วอีกอย่างตอนที่เขาเอาเอาเอกสารนำมาให้อะเขาเอากลับไปด้วยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะแจ้งทางไหนดีอย่างเงี้ยติดต่อทางไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสอง
คนยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนวงเงิน สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็เตรียมร้องเรียนต่อคณะ
กรรมาธิการปปช คณะกรรมาธิการ
สิทธิมนุษยชนและกระทรวงยุติธรรมคือมองว่าการออกหมายจับนักข่าว

ชนอย่างร้ายแรงครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากคุณเดชากิติวิท